คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อย
โอ้โหมากันเป็นบ้อง
ผีกันใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ

เป็นคนที่ใส่ผ้าเหลือง
คุณผู้ชมคลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลย

เป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพาไปวัดพาไปว่าหลายกว่า โอ้เนี่ยฮะ

ใช่คือต่อให้ปลดล็อกจากยาเสพติดแล้ว

นั่นสิฮะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นชายสวม

หั่นกัญชาและเสพกัญชาใส่บ้องนะครับ

แต่เขาเป็นการประชดนะ
พอชาวบ้านเห็นเท่านั้นร้องอ๋อขึ้นมาทันที
จำได้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่ในหมู่บ้าน
และตอนนี้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่
ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานหลังจากคลิปนี้

ว่าวันนี้คุณทางเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเนี่ย
ลงพื้นที่ที่วัดแห่งนี้แล้ว
ไปสั่งศึกพระสี่รูปที่อยู่ในคลิปนะครับคุณผู้ชมฮะ
คือกรณีนี้แหละฮะที่เป็นคลิปออกมานะครับ
ว่าพระเสพกัญชาแล้วก็ใส่เพลงประกอบคลิปไว้ด้วยนะฮะ
ล่าสุดรู้แล้วว่าพระในคลิปนี้จำวัดอยู่ที่ไหน
เป็นวัดแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
พระที่ดูแลกลุ่มพระวัยรุ่นบอกว่าเนรทั้งหมดเอาเป็นเนรนะสรุปแล้ว
เนรทั้งหมดบวช สิบสอง รูปตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน
ครบกำหนด เก้า วันในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้
ระหว่างฝ่ายกฎหมายกับคณะสงฆ์คุณ
คือเป็นเนรที่คุมประพฤติอยู่ไง
นี่ไงคือเขาเป็นโครงการบวชเก้าวันเพื่อคุมประพฤติ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดคุณ
ใช่ฮะทีนี้เอามาบวชเพื่อปรับฐานจิตใจอะไรต่างนานานะฮะ
บวชสิบหกมิถุนายนแม่แต่พอเมื่อวานมาก่อเหตุ

ตามระเบียบของคณะสงฆ์ทำการสืบสวนนะฮะ
แล้วก็มีเนรที่อยู่ในคลิปสี่รูปสารภาพ
ทีนี้ก็ต้องนำมาดำเนินการทำไมฮะ
ให้ลาศิกขาหรือว่าศึกและส่งเรื่องไปตามขั้นตอนต่อไปนะครับ

มีแม่คนหนึ่งนะฮะก็มาเลยคุณ
แม่ของหนึ่งในสี่สามเณรเนี่ยนะที่ศึกเช้าเนี่ย ค่ะ
มาครับมาหอบเสื้อผ้ามาให้ลูกใส่
จากการที่เห็นผ้าเหลืองแล้วก็ปลื้มปริ่มใจ
ก็ดีใจก่อนหน้านั้นปรากฏว่าต้องเอาเสื้อผ้า
ญาติโยมคารวาสมาให้ลูกใส่
แม่บอกว่าเสียใจไม่คิดว่าลูกจะเสพกัญชาแบบนี้

บวชแค่เก้าวันยังไม่ประสบความสำเร็จเลย

วันเองก็มาทำแบบนี้นะคะ
ขณะที่นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษ
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักพุทธในพื้นที่บุรีรำ

ก็ติดตามค้นหาจนมาทราบว่าเป็นการบวช
ก็เลยเรียกพระพี่เลี้ยงมาประชุมนะครับ
สรุปว่ามีเนรจำนวนสี่รูปตามคลิปเนี่ยทั้งหมดก็สารภาพนะครับ

ก็เลยต้องทำการศึกวันนี้และจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
แล้วจริงแล้วอย่างที่บอกว่าพระพี่เลี้ยงทั้งแปดรูป
คือวันนั้นมีพระพี่เลี้ยงดูแลแปดรูป

แล้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสามเณรนะคะ

เด็กทั้งหมด สิบสอง คนในโครงการนะคะ
ก็เรียกมาสอบสวนแล้วไต่สวนแล้ว

ตัวนี้ก็คือพระวิญญาธิการค่ะ
ก็ได้ดำเนินการไต่สวนทั้งสี่รายนะคะ

ก็รับสารภาพแล้วก็ดำเนินการสืบในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งให้กับทางเจ้าของโครงการรับตัวไปพร้อมกับผู้ปก

พระพี่เลี้ยงบอกว่าเป็นความคึกขนองเลยนะ
แล้วก็สามเณรดูข่าวว่าเขาปลดล็อกกัญชาอะไรต่าง

ทีนี้พอเป็นแบบนี้อย่างที่บอกว่าในโครงการ

ก็ต้องระวังอีกที่เหลืออีกแปดรูปที่เหลือในโครงการนี้ด้วยนะคะ
ต้องกำชับเลยนะคะ ใช่ครับ